คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้เรื่อยค่ะ

เป็นอุบัติเหตุหรือว่าเขาตั้งใจ
การแข่งขันปั่นจักรยานทางไกลเนี่ยค่ะ
เขาแข่งกัน สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคม

ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวหมายเลขสองศูนย์
ลูกศรสีแดงเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเนี่ยค่ะ
ช่วงจังหวะใกล้ๆจะถึงเส้นชัยแล้ว
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรจะถึงเส้นชัยแล้ว ครับ
คนเสื้อเขียวเขาก็ไปชน
เนี่ยลองดูนะคะแล้วก็ช่วยกันนึกตามอีกที

แล้วก็ล้มกันระเนรนาศเลยเจ็บกันไปหลายคน
ทีนี้เนี่ยทางคนที่อยู่ในคลิปที่เป็นคนไปชนเขาเนี่ยนะ

เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีคนมาทางขวามือของเขา

ก็เลยไปชนคนแล้วเขาก็เลยล้มกันไป
แต่ในโลกโซเชียลเขาช่วยกันดูภาพ
วิจารณ์หนักว่ามันตั้งใจชัดเลย
มันช่วงจังหวะจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย

แล้วเขาก็ได้รางวัลด้วยนะเบอร์สองศูนย์ห้าคนนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ
โค้ชของเบอร์ สองศูนย์

ดาบตำรวจสุริยันพลอาจทันหรือว่าดาบจอร์จนะคะ
เป็นโค้ชให้นักปั่นวัยสิบแปดที่อยู่ในคลิปภาพค่ะ
ก็บอกว่าเป็นโค้ชให้กับทีมจักรยานโรงเรียน
ในพื้นที่อำเภอคล้องชัยจังหวัดกาลสิน
น้องวัยสิบแปดเป็นชาวจังหวัดยะโสธร
วันแข่งน้องเขาไปแข่งที่จังหวัดนครพนมด้วยตัวเอง
แล้วตัวโค้ชก็เห็นข่าวจากโลกโซเชียล
โค้ชเขาบอกว่าถ้ามองแบบการแข่งขันนะ
มันก็ถือเป็นการชิงจังหวะกันก่อนเข้าเส้นชัย
ช่วงตรงนั้นเขาจะปั่นกันแรง
ก็ชิงรางวัลมันใกล้เส้นชัยอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ถ้ามองภาพแบบคนทั่วไปก็เหมือนกับ
น้องเขาโยกตัวใส่คนที่อยู่ข้างฝั่งซ้าย

คลิปนี้โค้ชบอกว่ามันมองได้สองแบบ
มองแบบการแข่งขันกับมองแบบคนทั่วไป
เนี่ยค่ะในการแข่งขันมีหลายรุ่นนะคะ
เขาร่วมกันแข่งคือหลายรุ่นหลายอายุเลย
โค้ชบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
นามของโค้ชอยากจะให้สังคมเข้าใจ

น้องเบอร์สองศูนย์ห้าเองเขาก็ขอโทษคนที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว

โค้ชบอกว่าผมก็ไม่ได้เข้าข้างนักกีฬาของตัวเองนะ
เพราะว่าน้องเขาก็แสดงสปีริตนักกีฬาแล้ว

ส่วนสังคมจะตัดสินยังไง
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของแต่ละบุค

บียดสีหรือจังหวะที่มันกระทันกระแทกกันเนี่ยเสียหลักอะไรมันมันค่อนข้างจะมีสูงมากในรายการ match start แล้วโดยเฉพาะยิ่งทัวร์เนี่ยที่ค่อนข้างจะมีการแข่งขันในระดับฝีมือที่แตกต่างกันเนี่ย หรือแม้แต่รุ่นอายุอะไรต่างๆเนี่ย อันตรายยิ่งสูง และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดามาก เนี่ยค่ะดาบจอร์จที่เป็นโค้ชให้กับน้องเนี่ยนะก็บอกว่า

ยังไม่ได้คุยกับน้องนักปั่นคนในคลิปนะคะ
ก็เชื่อว่าน้องยังคงรับกระแสสังคมไม่ได้
ตอนนี้กลับบ้านไปแล้วไปอยู่ที่จังหวัดยะโสธรแล้ว
แข่งขันนี้มันแข่งขันใหญ่อะค่ะ
ก็รวมกลุ่มทุกอายุเลย
ครับ บ้านเราก็นักขี่จักรยานเยอะนะฮะ

เรื่องธรรมดาไหมเวลาเข้าเส้นชัยที่แบบ
ปั่นกันแบบสุดตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะเซจะเบียด

ทางคณะกรรมการทางผู้จัดงานเขาก็ตรวจสอบให้ดูอยู่ด้วยนะคะ